มาดูเรื่องราวทางการเมืองที่บ้านเราร้อนแรง
วันนี้พาดหัวสองบรรทัศน์ตัวใหญ่มากครับคุณ
ตู่เดือดซัดสองอดีตนายกหาทำประเทศป่วนเวียงไซชาติที่ปล่อยให้เคลื่อนไหว
โอ้โห ประเด็นก็เดือดเสียงนายกก็เดือด
เดือดมากครับเมื่อวานนายกรัฐมนตรีบอกไปสนใจไอ้เรื่องกระพี้แค่นี้ทำไม
กระพีคือเรื่องนิด
กระพีแปลว่าไม่เป็นแก่นสาร
หรือว่าถ้าตามเนื้อไม้คือเนื้อไม้หุ้มแก่น
แต่ถ้าเป็นคำเปรียบเปลยเรื่องกะพีเรื่องไม่เป็นแก่นสาร
แล้วเมื่อวานอารมณ์ท่านค่อนข้างจะฉุนเฉียวอยู่พอสมควร
ส่วนพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
ที่บอกไปว่าเดินทางไปที่ประเทศลาวนะครับ
แต่ว่าก็ได้ให้สัมภาษณ์เรื่องของการปรากฏตัว
โดยบอกว่าสองคนนี้เดินทางไปประเทศญี่ปุ่น
และเอาฟังเสียงพลเอกประวิทย์ก่อนครับ
ค่ะ อะไร

นั่นคืออารมณ์ของผลเอกประยุทธ์จันโอชา

เมื่อวานกล่าวบนเวทีงานสิทธิมนุษยชนสากล
ที่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและคณะทูตานิวทูตจากหลายประเทศ
เข้าร่วมกว่า สามร้อย คนก็จัดที่ตึกสันติไมตรีธรรมเนียบรัฐบาลนะ
นายกรัฐมนตรีกล่าวด้วยสีหน้าดุดันว่า
ขณะนี้ประเทศไทยมีสองคนขยับอยู่ต่างประเทศ
แต่กลับทำให้คนปวนไปหมดส่วนตัวไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ฟังเสียงพลเอกประยุทธ์ฮะ บางคนกระบวนการครบแล้วลงโทษไปแล้วยังเคลื่อนไหวอยู่ในต่างประเทศ
จะทำยังไงนะซึ่งหลายประเทศเขาก็มองในเรื่องเศรษฐกิจแต่เพียงอย่างเดียว มองแต่ที่ว่าเรื่องอื่นๆเป็นเรื่องภายในของแต่ละประเทศ แต่ผมคิดว่าประเทศไทยก็มีศักดิ์ศรีนะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่
ก็ดำเนินคดีนะจับกลุ่มอยู่จำนวนมากพอสมควร
แล้วก็ส่งตัวตามกฎหมายกลับไปลงโทษที่ประเทศต้นทาง
เพราะฉะนั้นทุกประเทศก็น่าจะต้องเคารพในสิ่งเหล่านี้ด้วยนะครับ

นะครับ นั่นคือศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ของประเทศไทย

พอหลังจากลงจากเวทีผู้สื่อข่าวพยายามซักถามเรื่องนี้อีกรอบนะครับ
แล้วก็ความเคลื่อนไหวในบ้านเราที่อนุสวรีประชาธิปไตยด้วยมันคล้องกันหรือเปล่า
ผลเอกประยุทธ์บอกว่าผมไม่สนใจ
สนใจให้ความสำคัญกับคนทำผิดกฎหมาย
กับเรื่องกระพีแค่นี้ก็ตามใจคุณ
ผมไม่สนใจหรอกนะครับ
แล้วก็ถามนายยกรัฐมนตรีว่า
มีภาพนางสาวยิ่งลักษณ์ปรากฏตัวที่กรุงปักกิ่ง
นายยกกล่าวตัดบทด้วยอารมณ์ฉุนเฉียว
บอกไม่รู้ไม่มีความคิดเห็นนะครับ

ก่อนเดินจากวงสัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวทันที

นายกรัฐมนตรีเดินขึ้นบันไดกลับขึ้นตึกไทยคู่ฟ้า
มีการกระแทกส้นเท้าตึง
ผู้สื่อข่าวรายงานมา จับทุกอย่างเลยอะผู้สื่อข่าวจับทั้งเสียงจับทั้งกิริยา

ขณะที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการเลขาธิการพักเพื่อไทยบอกว่า
การปรากฏตัวของอดีตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์เพื่อไทยเนี่ย
เป็นการปรากฏตัวเพื่อปฏิบัติภารกิจส่วนตัว

ช่วยเหลือประเทศชาติในวงกว้างต่อไป
และพร้อมจะเป็นกำลังใจให้กับสมาชิกพักเพื่อไทยทุกคน

และขอให้ทุกคนรักสามัคคีและทำงานกันอย่างเต็มที่

รัฐมนตรีต่างประเทศก็บอกเผยนายกยังไม่มีคำสั่งพิเศษ
ส่วนพลตำรวจเอกศีวรารองพบตรก็บอกว่า
แกะรอยตามพาสปอร์ตยังคลำไม่เจอถิ่นพำนักของนางสาวยิ่งลักษณ์นะครับ